ยังอยู่ที่เรื่องของเด็กกันอยู่
ข่าวที่จะพาไปดูต่อไปนี้เป็นสองพี่น้องค่ะ
เป็นเด็กหญิงเขาชวนกันไปกลางทุ่งนาไปถ่ายคลิปลงยูทูป
ระหว่างที่ไปเนี่ยก็ไปเจอเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชาย
ทีนี้เพื่อนรุ่นพี่คนนี้ดันไปเจอรังแตน
ไปโดนรังแตนเข้าทีนี้รังแตนมันแตกคือค่ะ
เด็กกลัวน้องวิ่งหนีลงไปในสระน้ำ
สุดท้ายจมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนไปเลยนะคะ

แม่เนี่ยมาเจอหลังเกิดเหตุการณ์ไปแล้ว
ร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
ทันทีที่พบร่างของเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ผู้เป็นแม่เนี่ยค่ะร้องไห้ปริ่มจะขาดใจ
ทันทีที่กู้ภัยนำร่างของเด็กหญิงสุพรรษาศรีคำพล
ขึ้นมาจากสระน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านสำราน

คุณผู้ชมคะจุดนี้เป็นที่เกิดเหตุนะคะ

มีปริมาณน้ำเต็มสระลึกลงไปประมาณสี่เมตร

เขาก็มาช่วยกันงมหาร่าง
แต่ก็ไม่สามารถที่จะดำน้ำลงไปถึงก้นสระได้

จากกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดยโสธร
มาค้นหาเนี่ยค่ะตั้งแต่ตอนยังไม่ค่ำเลยอันนี้ค่ำแล้วนะคะ
ก็ค้นหากันไปจนพบศพเด็กหญิงสุพรรษาในจมอยู่ก้นสระ
เด็กหญิงวัยสิบขวบคนนี้เป็นน้องสาวของเด็กหญิงที่เสียชีวิตนะคะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยเนี่ยน้องเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
บอกว่าเมื่อเย็นวานนี้น้องกับพี่สาวเนี่ย อีกคนนึงขออนุญาตแม่ไปถ่ายคลิปลง ยูทูบ
ที่ทุ่งนาใกล้กับสระน้ำที่เกิดเหตุ ระหว่างนั้นไปเจอเพื่อนรุ่นพี่ ค่ะ
เป็นผู้ชายสองคนเดินตามมาที่ทุ่งนาด้วย
แล้วรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายคนนึงเนี่ยดันไปเดินชนเข้ากับรังแตนเข้า
หลังจากนั้นเนี่ยฝูงแตนแตกรังออกมาไล่ต่อย ทำให้ต่างคนต่างก็วิ่งหนีกันไป
คนละทิศละทางเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายสองคนเนี่ย
กระโดดลงไปในสระน้ำนะคะ พี่สาวเห็นเพื่อนกระโดดลงไป
ก็วิ่งตามลงไปด้วยเพราะว่ากลัวแตนจะต่อย
ก็เลยทำให้พี่สาวเนี่ยพลัดตกลงไปในสระน้ำจมหายไปต่อหน้าต่อตา
แล้วก็ไม่มีใครสามารถไปช่วยพี่สาวได้เลยนะคะ
ส่วนเพื่อนรุ่นพี่ก็ว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
คือว่ายน้ำเป็นไงเป็นผู้ชายด้วย
นางสุริรัตน์อนันตะแม่ของเด็กหญิงที่เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่ามีลูกสามคน คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกคนกลาง
ก่อนเกิดเหตุลูกก็มาขออนุญาตนะคะขอไปถ่ายคลิป
เพราะอยากช่วยแม่หาเงินแม่ก็อนุญาตให้ไปอะค่ะ
จนค่ำมีเพื่อนบ้านมาบอกว่าลูกจมน้ำก็เลยตามไปที่เกิดเหตุ
แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยนะคะพบลูกเสียชีวิตไปแล้วค่ะ